คุณผู้ชมปรับอารมณ์นิดนึงมันต้องเปลี่ยนอารมณ์
แล้วเพราะหลังจากข่าวนี้ไปเราจะไม่เศร้าแล้ว อ่า เราจะมีความหวัง
ถูกต้องนะฮะชมรมคนนิยมตัวเลขตามผมมาฮะ
ขึ้นรถคันนี้มาแล้วผมจะพาไปเที่ยวกันคุณผู้ชมแล้ว
เสาะแสวงหาว่ามีอะไรดีกันบ้างกับเรื่องของไอ้ไข่นะครับ
ก่อนจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่วัดสรรมะเกียงครับ
ชาวบ้านทยอยไปขอโชคขอลาบจากรูปหล่อห้าไอ้ไข่ครับ
ทางวัดเองก็เปิดให้เข้าไปแต่ว่าต้องวางมาตรการอย่างเข้มข้น
ในการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าระบาดด้วย
ทางวัดเองก็เตรียมเปิดรูปหล่อพญาเสือเย็นด้วย
เป็นสมิงร้ายแห่งล้านนาครับขนาดเท่าคนจริง
ชื่อว่าพญาเสือเย็นให้ชาวบ้านได้ขอโชคลาภกัน

ชาวล้านนาเขาเชื่อว่าพญาเสือเย็นนั้นเป็นผู้ชาย
เป็นชายหนุ่มที่มีวิชาอาคมนี่นี่คนนี้คนนี้
มีวิชาอาคมแก่กล้าอย่างมาก
สามารถจะแปลงร่างแปลงกายเป็นคนเป็นอะไรต่ออะไรได้
แต่ถูกวิชาอาคมเข้าตัวก็เลยกลายเป็นเสือเย็น
จากคนกลายเป็นเสือเย็นนะฮะ
บางตำนานก็ว่ากันว่าเสือเย็นเนี่ยเป็นสัตว์
เป็นสัตว์เดรฉานก็คือเป็นเสือ
โปรดปรานการกินเนื้อคนออกไล่ล่าจนวิญญาณคนเข้าไปสิง
แล้วก็สามารถแปลงร่างจากเสือกลายเป็นคน

เพื่อหลอกเหยื่อมากินอะไรแบบนี้
ชาวบ้านก็เลยไปไหว้ขอโชคลาภกันไป

ใครไปขอพญาเสือเย็นเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะเปิดอีกไม่นานนี้นะครับ
ไปกันต่อที่วัดศรีทรงธรรมครับ

มีชาวบ้านแวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปหล่อ
ไอ้ไข่บันดาลทรัพย์กันตลอดทั้งวันครับ
เจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างเป็นคู่สามีภรรยาครับ
มาจากกาลสินนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่
หลังจากเขาดวงดีนะครับถูกรางวัลสมใจ
รับทรัพย์ไปนับแสนบาท

จุดประทัดแก้บนห้าพันนัด
ได้เลขชุดใหม่จากปลายประทัดไปด้วย

เพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น
จึงเตรียมนำไปเสี่ยงดวงในงวดนี้ด้วย
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีผู้หญิงสามคนครับมาจากอุดรธานีนะครับ
เพื่อมาขอโชคลาภกับไอ้ไข่
แล้วก็จุดทูปเสี่ยงทายได้ตัวเลขกันไปต่างนะครับ
จึงพากันไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ที่นั่น
เกลี้ยงแผงเลยครับ
อ่ายังไม่หมดนะคะ

ใช่โป่งน้ำร้อนที่วัดทัพไซค่ะ
นอกจากจะมีรูปหล่อไอ้ไข่โคตรเศรษฐีแล้วนะคะ
ก็มีต่อตะเคียนขนาดใหญ่

ชาวบ้านเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบกันนะคะ
แล้วโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เห็นไหมตอนค่ำค่ะ
ตรงกับวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม
แม้จะค่ำๆมืดๆและมืดๆค่ำๆ

พากันไปส่องหาเลขเด็ดจากต้นต่อตะเคียน

วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ใกล้แล้วนะชาว บ้านบางคนบอกว่าเห็นตัวเลขนะโผล่ขึ้นมาชัดเจนเลยตั้งใจจะไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงในงวดนี้ด้วยนะจ๊ะอะฟังไหม วันนี้ยี่สิบเก้า ครับ
ว่าเขาได้อะไรมาจากการโรยถูไถแบบนี้ อยากฟังเชิญค่ะ ครับ ใช่ห้าสองไหม ครับ เหมือนกันเลย หืม ลูกพี่ลองลูบดู แต่ผมว่าสองแล้วเนี่ย อืม เหมือนเลข เออเด็กน้อยเออทำไมมันชัดขนาดนั้นล่ะนะ เฮ้ย อ่า เออแปลกนะ เออชัดจังเลยนะครับอะดูกันไปนะฮะไปต่อที่วัดสามจบสามัคคีอำเภอไซ
ทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับชาวบ้านนับร้อยคนเข้า
ไปร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาครับ

รอบพระอุโบสถความยาวกว่าห้าสิบเมตร
หาชมได้ที่นี่ที่เดียวในกำแพงเพชรนะครับ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหลายคนต่างไปฝัน

บ่อยครั้งจึงได้ร่วมกันปรึกษาหารือกันกับคณะกรรมการวัด
เพื่อสร้างรูปปั้นพญานาคจนแล้วเสร็จครับใช้เวลาไม่นานนะฮะ
เมื่อวานนี้ยี่สิบแปดมกราคมก็มีการจุดประทัดเสียงทายเพื่อขอเลขเด็ดด้วยนะครับ
ชาวบ้านก็เตรียมนำเลขปลายประทัดไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวง
เดี๋ยวขอดูปลายประทัดซะหน่อยว่าเป็นเลขอะไรนี่ก็ตามนี้เลยนะครับ
ส่วนที่สาราพระราหูแปดทิศนะครับ
จังหวัดนครปฐมนักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอพรขอโชคขอลาบครับ
รูปปั้นพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมากันอย่างคึกคักทีเดียว
ซึ่งวิธีการขอพรนะก็คือการจับบ่วง
เป็นบ่วงบาทนคราชครับแล้วก็แลกเปลี่ยนธนบัตร

คือแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนแล้วแต่ความเชื่อ
นางสาวกุหลาบอรันมาลาอายุสี่สิบห้าปี

ตั้งใจมาไหว้ขอโชคลาภแล้วก็ใช้วิธีแลกเปลี่ยนธนบัตร
แล้วได้หมายเลขธนบัตรคือ
ซึ่งจะนำไปเสี่ยงโชคนะครับ
ลุ้นรางวัลใหญ่ในงวดนี้เธอบอกแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะบรรยากาศในวัดอาสมฤษีเนรพระธาตุพุทธคุณ
ที่บางไซอายุทยานะคะก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
มีนักเสี่ยงโชคไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วเอาเครื่องเส้นไหว้กลับไปแก้บนด้วย
โดยเฉพาะ พ่อปู่ฤษีพรหมเมษแล้วก็กุมารเจ้าสัวเหงนะคะ
อย่างท่านนี้ค่ะคุณชาลีทองแก้มอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
ชาวจังหวัดนนทบุรีก็พาภรรยาไปแก้บนกุมารเจ้าสัวเหง
หลังจากที่ทั้งคู่ดวงดีถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสองตัว หนึ่งห้า งวดที่ผ่านมาได้เงินไป สี่หมื่น บาท
คุณชาลีบอกว่าถูกรางวัลแบบรัวมาแล้วสี่ครั้งด้วยกันนะคะ
งวดนี้ก็ได้เลขเด็ดเหมือนกันก็จะนำไปเสี่ยงโชคเช่นเดียวกันนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงคุณเอกรัฐวารกุลเจ้าของธุรกิจเหล็กดัดในจังหวัด สระบุรีค่ะ
ก็พาครอบครัวไปแก้บนนะคะ
ไปแก้บนด้วยการถวายฟักทองน้ำหนักหนึ่งตันหรือหนึ่งคันรถกระบะ
โดยเขาบอกว่าเขาเคยมาขอพรขอให้ได้งานเยอะ
ปรากฏว่ามีคนมาจ้างงานจำนวนมาก แล้วสามารถปลดหนี้กว่า หนึ่ง ล้านบาท
โอ้โหก็เลยต้องกลับมาแก้บน
บางคนบอกว่าขอแค่ไม่มีหนี้ไม่มีสินก็พอใจแล้วนะ
มันจะมีความสุขมากเลยนะ